อาสาท่านหนึ่งเนี่ยอยู่แถวโรงพยาบาลบุษราคำ
ออกมาโพสต์เลยบอกว่าโรงพยาบาลบุษราคำมันเกินกำลังจะรับไหวแล้ว
ดังนั้นขอหมอหนูหมอหนูหรือพี่

ถ้าหากพี่อยากรู้ความจริงว่าโรงพยาบาลบุษราคำมันเป็นยังไง

ถ้ามาแบบแอบมาเนี่ยคุณจะได้เห็นของจริงฮะ

จะช่วยส่งผู้ป่วยโควิดมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุษราคำขอพูด
ในโรงพยาบาลบุษราคำไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาล
เผื่อคำพูดของพี่เนี่ยจะไปกระตุ้นใครได้บ้าง
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยโควิดมันรุนแรงยิ่งกว่าซึนามิอีกต่างหาก

แรงกว่านะฮะ ยกตัวอย่าง ด้วย แรงกว่าซานิก้าผับตอนนู้นอีก ที่ไฟไหม้อะนะค่ะ
แล้วเมื่อเกิดเหตุแล้วอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษทางเอลวันอย่าไปโทษกู้ภัย
แต่หาทางแก้ไขดีกว่าแกอธิบายปัญหาปัญหาหลากหลายเหลือเกิน
เอาปัญหาแรกก่อนเลยไหมเป็นวิกฤตของจำนวนผู้ป่วยที่มันล้นเกินไป
และในจำนวนผู้ป่วยที่นอกจากติดโควิดบางคนติดเอชไอวี
แล้วไม่บอกใครมาปนกันเรียบร้อยแล้ว
บางคนป่วยจิตป่วยจิตขนาดไหนพังข้าวพังของวุ่นวายไปหมด
แต่ที่หนักไปกว่านั้นไม่ป่วยไม่ได้เป็นอะไรแหละ
แต่ซ่วมห้องน้ำมันอเน็ตอนาจเหลือเกิน
กระดาษชำระไม่มีแล้วทำไงเอาผ้าเช็ดเอา

แล้วบางคนเนี่ยเฮ้ยห้องน้ำมันก็เต็มซ่วมมันก็เต็ม
ด้านหน้าห้องน้ำเลยมีทั้งอึมีทั้งฉี่
เละโอ้โห เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
เชิญเชิญต่อนะถ้าพี่หนูหรือพี่อนุทินใช้คำว่าพี่
และแอบมาและอย่ามาเป็นขบวนใหญ่
ให้นั่งรถธรรมดาธรรมดาเข้ามาที่นี่
จะได้เห็นว่าคำว่าวิกฤตเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวฟังเต็มจากคุณพี่เขาอีกทีนะฮะ

คุณพี่มีสิทธิ์จัดการไม่ใช่ว่าสั่งให้เป็นอย่างนั้น
ชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
เราต้องมาแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้แล้วว่ามันวิกฤตจริงๆ

หรือคนเกี่ยวข้องสาธารณสุขสปชหรืออะไรก็ได้
บอกว่าเอาผู้ป่วยโควิดมาส่งแล้วลงมาเดี๋ยวผมพาเดินดู
นะแล้วมานอนกับผมในเนี้ยสองวัน
มานอนกับผมในนี่สองวันนะ
ดูซิเวลากลางคืนเป็นยังไงบ้างคนป่วยเป็นยังไงบ้างอะไรกันบ้าง
จะทำโรงพยาบาลสนามศึกษาให้ดี

นะ มันมาไม่รู้ตัวความตาย
คุณไม่รู้จักหรอกความลำบากในโรงพยาบาลบุษราคัมเป็นยังไง
พวกมีเงินที่รักษาในโรงพยาบาลชั้นหรูๆไม่รู้หรอก
บางคนอย่างผมสิสามสิบบาทยังไม่มีสิทธิ์เลย
ผมก็กลัวตายเพราะผมมีครอบครัว

ฝากความคิดถึงของรัฐมนตรี

ตอนนี้งบตรงไหนเอามาลงตรงนี้ก่อน
เชื่อผมขอบคุณครับและทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้าน
อย่าเพิ่งมัวทะเลาะกันมาช่วยพวกผมก่อนครับ
ถ้าหาวีออสไม่ได้ผมให้ยืมนะ
มีเหรอฮะ เดี๋ยวไปไม่เหมือนรถผมนี่แหละ
เก่ารับรองดูไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีเลย
และที่สำคัญคือมันมีอีกประเด็นแทรกอยู่ในนี้
โรงพยาบาลบุษรคำจะต้องย้ายแล้วนะ

กับที่นั่นไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผล

คือจะเริ่มไปที่สนามบินสุวรรณภูมิสิบสี่ตุลาคม
เป็นวันที่ครบวันที่ลุงตู่บอกว่าจะเปิดประเทศพอดี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน

นี่คือโพสต์ท้าทายแล้วก็ขอให้หมอหนูมาแบบนี้
แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
บุษราคำนะฮะที่จะมีการย้ายไปเนี่ยตามรายงานก็บอกอย่างนั้นจริงๆ และตอนนี้เนี่ยหลัง
โรงพยาบาลบุษราคำเตียงสำหรับสีเหลืองสีแดง
ผู้ป่วยที่หนักขึ้นไปหน่อยมีแปดร้อยเตียงฮะ
แต่ถ้าหากไปสุวรรณภูมิจะเพิ่มเป็น สามพัน เตียง

ขยับไปดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนสักนิดเดียว
ตัวเลขการฉีดวัคซีนนะฮะเป็นตัวเลขของ ยี่สิบหก กรกฎาคมฉีดไปแสนแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดสครับ
ภาพรวมของทั้งประเทศทะลุยังสิบหกยัง
ล้านเก้าหมื่นเก้าพันกว่าโดสนะครับเป็นเข็มแรกสิบสองล้าน
เป็นเข็มสอง สามล้านเศษนับถอยหลังเหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวัน
เป้าหมายร้อยล้านโดสของลุงตู่นับไปนับมาเหลือไม่ถึงห้าเดือน
หรือประมาณห้าเดือน เท่านั้นเองครับ ค่ะ เออ